เคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ ห้า กันยายนนี้เจอกับเวียดนามในบ้านเกมแรกของศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
ชนะทิพย์สงกระสินก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขานั้นอยากจะชนะทุกเกมเพื่อคว้าแชมป์กลุ่มเลยครับ
เจนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทยพร้อมด้วยมิไฮโลเปโตวิชครับกุนซือชาวเซอร์เบีย รวมถึงทางโยชิคาสึ โนโนมุระนะครับประธานสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรทีมดังในศึกเจลีกญี่ปุ่นก็ให้การต้อนรับเยาวชนไทยหกสิบชีวิตครับที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศนะครับในโครงการ ตามรอยเจกับฮิเดมิสึ
ก็มีการลงฝึกซ้อมภายใต้การดูแลโดยทีมงานสตาฟของซัปโปโรเพื่อถ่ายทอดทักษะนะครับรวมถึงประสบการณ์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เดินตามความฝันในการเป็นนักบอลอาชีพเหมือนกับชนาธิปชนาธิปมีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับพูดถึงว่า ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก่อนจะทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเล่นในกลุ่ม G อยู่กับ ยู เอ อี
กเวียดนามอันดับที่เก้าสิบเจ็ดของโลกมาเลเซียอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของโลกแล้วก็อินโดนีเซียอันดับหนึ่งร้อยหกสิบของโลกเขาบอกว่าการแข่งขันในรอบนี้เนี่ย
อยากจะเป็นแชมป์กลุ่มเลยนะครับอยากพาไทยเนี่ย
เอาชนะให้ได้ทุกทีมด้วยครับ ผมมองไปถึงเป้าหมาย
มองไปถึงเป้าหมายแชมป์กลุ่มเนี่ยแหละครับ ผมอยากชนะทุกทีม
แล้วก็ผมเองก็อยากพัฒนาช่วยทีมชาติอยู่แล้ว
รวมถึงพี่อุ้มแล้วก็นิวด้วยที่มาเล่นที่นี่เพื่อพัฒนาตนเอง
ถ้าเราพัฒนาตัวเองเนี่ยแน่นอนว่า เราสามารถไปช่วย เพื่อน
แล้วก็ช่วยทีมชาติ แต่ว่าเพื่อนๆทีมชาติก็ต้องช่วยกัน
ช่วยกันทำงานแล้วก็ ช่วยกันพัฒนาตัวเองทำให้ ฟุตบอลไทยเนี่ย
พัฒนาขึ้นไป ส่วนเรื่องของนิชิโนะนะครับ
ที่เข้ามาคุมทีมชาติไทยเนี่ยทุกคนก็ ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วก็นิชโนเองเนี่ยมีความแตกต่างในเรื่องของภาษา
รวมถึงวัฒนธรรมเจเขาบอกว่าก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน
เพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นก้าวไปข้างหน้าครับ
ไม่ว่าใครจะมาเป็นโค้ชก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันหมดแหละครับ
ต่อให้โค้ชเป็นโค้ชที่เก่งหรือว่าเราเป็นนักฟุตบอล
เราต้องปรับตัวเข้าหากันซึ่งกันและกันไม่งั้นฟุตบอลก็ไม่สามารถที่จะแบบพัฒนาไปได้
แต่ว่า เราก็ต้องให้ความร่วมมือกับเขาด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าเขาก็ต้อง
เหมือนพูดแล้วเขาต้องแปลภาษาเราต้องพยายามมีสมาธิในการฟัง
แล้วก็ ทุกคนต้องรู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไรเราควรมีระเบียบวินัย ก็เน้นย้ำนะครับว่าคู่นี้ครับไทยกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้ถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ